ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นในเหตุการณ์ที่กระบี่นะฮะผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าผสมกัญชา
เมาแล้วก็หลอน บอกว่ามีพระเจ้าเนี่ยได้ยินเสียงแว่วบอกพระเจ้าบอกให้ไปฆ่าคน
แล้วก็เอามีดพระเนี่ยไปปาดคอเขานะครับจนเสียชีวิตนะฮะ
นี่เป็นคนที่มาเฝ้าสวนทุเรียนนะครับ เป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่บ้านห้วยน้ำแก้ว
บลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ นี่นะฮะลานดินหน้าบ้านนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายประดิษฐ์ศักดิ์แก้วอายุสามสิบสองปีนะครับถูกมีดพระ ปาดเข้าที่ลำคอ
หลอดลมนี่ขาดนะฮะ เป็น แผลเวอะวะแล้วก็มีเลือดเลือดนี่ไหลเป็นทางยาวจากหน้าบ้านนะฮะ
ตรวจสอบในบ้านเนี่ยไปเจอมีดพระเปื้อนเลือดยาวหนึ่งเมตรที่คนร้ายใช้ก่อเหตุถูกทิ้งไว้ที่ห้องครัวนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าคนก่อเหตุคือนายอวยพรทองแท่นอายุสามสิบหกปีนี่มีดพระที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วขี่จักรยานยนต์พาภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนหลบหนีไปนะครับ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
ก็คือนายประดิษฐ์เนี่ย มานอนเฝ้าสวนทุเรียนอยู่ข้างบ้านก็มานั่งคุยกับเขาในบ้าน
ตอนนั้นคิดว่าผู้ตายจะมากินลูกชายของเขาแล้วมีเสียงแว่วจากพระเจ้า
สั่งให้ตัวเขาเนี่ยต้องลงโทษผู้ตายบอกให้ฆ่ามันแล้วก็ให้ไล่มันออกจากบ้านไป
เขาก็เลยวิ่งไปเอามีดพระในบ้านแล้วไปล็อกคอนายประดิษฐ์
ก่อนจะใช้มีดเนี่ยปาดคอนายประดิษฐ์ จนเลือดสาดอยู่ตรงประตูหน้าบ้าน
แล้วนายประดิษฐ์เองก็พยายามวิ่งหนีออกไปทางหน้าบ้านนะครับแล้วก็ไปล้มลงขาดใจอยู่ที่ลานดินหน้าบ้าน
ตัวนายอวยพรก็พาเมียเนี่ยขี่จักรยานจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเขาพนมนะฮะ
นายอวยพรก็ยัง ดูหลอนอยู่นะครับนี่ฮะ
ลักษณะการเมายาเสพติดอยู่ยังให้การไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมบอกทำไปเพราะว่าพระเจ้าสั่งให้ทำ
โดยก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ด
พอได้ที่ไปฟันเขาอะ ผมก็ไปถึงอยู่หน้าบ้านใช่ไหม พอตุ้มไม่เร็ว ผมมันมานั่งอยู่นะผมผมโยนที่ช่วยเราตัวไปทักที่เปิดพระพุทธเจ้าให้ฟังเลยว่าไปทักที่ตาบอกพี่น้องเราตัวไม่กว้างเราเร็วนี่แล้วก็จะเราก็โชว์เราแล้วก็ ทีเดียวทีเดียวทีเดียวทีเดียว ก็ฟันไปทีเดียว ทีเดียว อืมแล้วน่าว่าฟันเขา
จากนั้นคุณสุชาดาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุเองนะฮะ ก็ยังมีร่องรอยคราบเลือดอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะ จากการตรวจสอบบริเวณรอบบ้านเนี่ยไปเจอต้นกัญชากับต้นกระท่อมอยู่หลายต้นด้วยนะครับ
ในบ้าน ของอันนี้ฮะต้นกัญชาต้นกระท่อมนะครับที่ปลูกเอาไว้เต็มเลยนะครับ
ส่วนในบ้านของผู้ก่อเหตุก็มีอุปกรณ์เสพกัญชาเสพยาเสพติดนะครับ
ตามประตูแล้วก็กำแพงบ้านเนี่ยผู้ก่อเหตุเองก็เขียนข้อความเอาไว้หลายข้อความ
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะฮะนี่ฮะเขียนเยอะแยะไปหมดนะครับ
นี่บอกไม่เจ็บแล้วอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหม
เป่าบุญจิ้นได้ตายไปแล้วก็มี บอกผิดเสมอ
ไม่เจ็บแล้วโลกไม่ได้สวยงาม เขียนเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แม่ค้าร้านขายของชำใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่า ผู้ก่อเหตุก็คือนายอวยพรเนี่ยมาซื้อเหล้าซื้อเบียร์ที่ร้านประจำ
เวลามาซื้อก็บอกว่าจะซื้อไปไหว้พระเจ้า ส่วนตัวนายประดิษฐ์ผู้ตายเนี่ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรก
กล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นเหตุการณ์เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
เมื่อวานนี้นะครับตอนเช้านายประดิษฐ์มาซื้อของที่ร้านยังค้างค่าของอยู่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะไปทะเลาะอะไรกับใครนะครับจากนั้นช่วงเย็นสิบหกนาฬิกาสองนาที
นายอวยพรคนก่อเหตุ ขี่รถมากับลูกชาย มาซื้อน้ำมันเติมรถ นี่นะฮะนายอวยพรนะฮะ
แล้วช่วงสิบหกนาฬิกากว่าเนี่ยนายอวยพรขี่จักรยานยนต์มาอีกครั้งหนึ่ง

บอกเหมือนเดิมครับบอกจะเอาไปเส้นพระเจ้า

คือชาวบ้านเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเกิดขึ้นในบ้านของนายอวยพร
เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับทะเลาะกันทำร้ายกันเนี่ยนะฮะ
เพราะนายอวยพรเขามีอาการลักษณะหลอนยาเสพติด ขณะเดียวกันในฝ่ายของผู้ตายนะครับ
วันนี้ญาติก็ พาหมอธรรมมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
ก็มีการใช้สายสินมัดดวงวิญญาณตามความเชื่อ
แล้วก็มีการตัดเทียนทำพิธีอามานะฮะแล้วอาก็เรียกชื่อหลานชาย
ให้ไปฟังพระสวดในคืนนี้ ตั้งสวดศพอยู่ที่วัดถ้ำโกบ
ก็มีเครื่องรางของขลังมาด้วยนะครับ
อาทำดีที่สุดเลยนะอาหลักล้านเนี่ยดับรูช่วยด้วยว่า
อารักมากที่สุดถ้าเป็นไปได้อาจจะแทนตายล้านก็ได้นะ
พ่อให้มาพบกับอายอีกทีนึง
ซึ่งคนที่ทำร่างคอยมันรับเว้นรับ
กรรม ถึงประหารชีวิต
ปล่อยให้หลานเนี่ยไปเฝ้าสวนทุเรียนต่ออีกหนึ่งวัน
ตามที่หลานเนี่ยเขาบอกนะฮะช่วงที่หลานมาเฝ้าสวนทุเรียน
เคยเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับนายอวยพรเพราะว่าเขาเมายา
หลอนยาเสพติดตลอดขนาดลูกเมียตัวเอง
ยังทุบตีทำร้ายร่างกายเคยขี่จักรยาน
ยนต์ไปชนกับเด็กแถวบ้านจนบาดเจ็บก็มี
เมื่อเช้าเนี่ยได้เจอกับนายอวยพรนายอวยพรมายกมือไหว้
แต่ไม่ได้ขอโทษบอกแค่ว่าเมายาจำอะไรไม่ได้
แล้วก็อ้างเหมือนเดิมบอกทำไปเพราะพระเจ้าสั่งมา
แล้วพี่ถามว่าหลานพี่ไปทำอะไรบ้างเขาบอกว่าไม่
หลานพี่ได้ด่าเขาไหมไม่เขาตอบได้คำเดียวว่าไม่
แล้วฆ่าทำไมมันบอกพระเจ้าสั่งมาหนูว่าจะไม่เอาเสียให้เขาเลยค่ะ
เพราะว่าเขาทำเกินเหตุมากถ้าหลานหนูเป็นคนที่ก้าวร้าว
หรือบุคลิกที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีหนูก็เออว่าไปแต่นี่นี่
หลานของหนูเปรียบเสมือนพระองค์หนึ่งเป็นคนที่นิสัยดีมาก
อยากให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษยังไงครับ Ay.
ได้รับโทษประหารชีวิตเลยค่ะ
พ่อว่าถ้าออกมาคนคนนี้เป็นคนที่ก้าวร้าว
แล้วก็ทำให้คนอื่นก็ต้องสูญเสียเหมือนกับหลานหนูคนนี้อีกค่ะ

ตำรวจสพเขาพนมนำตัวนายอวยพรมาสอบปากคำเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ อ่า
คืออาการก็พอจะคุยรู้เรื่องขึ้นบ้าง
ไม่พูดถึงพระเจ้าแล้ว

เติมเข้าไปทุกอย่างฮะยาเสพติดนะครับ
ครบเลยฮะ พี่ใครใครสั่งให้พี่เป็นคน ฆ่า ผู้ตาย สรุป คือ เหตุการณ์มันเป็นยังไงพี่ ฮะมันเป็นยังไงเป็นไง พระเจ้าสั่งหรือใครสั่ง มันเป็นพระเจ้าสั่งนะยืนยันนะ อืมวันนั้น
ทุกอย่างเลย ทุกอย่าง กัญชา ชาด้วยไหมตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยไหม ทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ครับผม
ไม่ กินเหล้ากินเบียร์ด้วยไหม อ่านี่นะฮะ
พระเจ้าที่เขาหมายถึงอาจจะหมายถึงทุกอย่างที่เติมเข้าไป

ปลูกกัญชาปลูกกระท่อมที่บ้านมีเสพยาบ้าไปอีก
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายอวยพรนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับผู้ต้องหาสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ส่วนปมเหตุที่ลงมือทำร้ายเขาจนเสียชีวิตคาดว่าก็เพราะว่าหลอนยาเสพติดนี่แหละ